ส่วนของดิฉันที่จะเล่าอยู่นี่ยังหาไม่เจอเลยคุณณัฐพงศ์นะคะ
แล้วก็เป็นจะเรียกว่าก็ใกล้จะเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีต้องเอาใจช่วยเลยค่ะ
เพราะว่าออกจากบ้านไปหาของป่าคุณผู้ชม
ที่เขาแด่นบ้านน้ำหักจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังช่วยกันค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอนะคะท่านนี้ค่ะ
พอำนวยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะหายตัวไปหลังจากเข้าไปในป่าบนเขาแด่น
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่
เขาจะเข้าไปหาหน่อไม้อะค่ะไปตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนายนแล้ว
ครอบครัวก็กังวลว่าหลงป่าหรือเปล่าแล้วได้รับอันตรายหรือเปล่า
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบแล้วก็ร่วมกันนะคะออกค้นหา
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังชุดชำนาญเส้นทางนะคะเป็นชาวบ้าน
และเจ้าหน้าที่ป่าไม้กู้ภัยทหารกว่าร้อยคนค่ะเดินเท้าขึ้นไปบนเขาแด่น
ระยะทางก็ประมาณห้าหกกิโลเมตรนะคะแบ่งกำลังเดินกระจายกันปูพรม
ค้นหานะคะในเขตรัศมีสิบกิโลเมตรแต่ว่า คือลักษณะบนเทือกเขาเนี่ย
มันจะเป็นป่ารกทึบต้นไม้สูงเยอะเลย
แต่เจ้าหน้าที่ก็พบรอยรองเท้าบูธแล้วก็เศษลูกอมที่ผู้สูญหายชอบกินเนี่ย
ตกอยู่นะคะอันนี้เป็นร่องรอยล่าสุดที่เจอนะคะ
ลูกสาวของผู้สูญหายคุณสรรพรค่ะอยู่หมู่บ้านติดกัน
บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเขาก็ขึ้นเขาไปหาของป่าอยู่ประจำ
แต่หลังเนี่ยพ่อติดเหล้าพอเลิกเล่าก็มีอาการหลงลืม
ก็ไม่ได้ขึ้นเขามาเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะตอนนี้เธอก็เลยห่วง
ไม่ทราบชะตากรรมเลยว่าพ่อจะเป็นยังไงบ้างก็ขอภาวนาให้พ่อกลับออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ไม่ได้ทำ
ก่อนเขากินเหล้าเยอะค่ะเขาก็เลยพอตอนเลิกเล่าเขาก็เหมือนกับแบบ
จะมีอาการเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอตอนเลิกก็คือ
เลิกเราก็ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยคือเลิกไปเลย
ขอให้เจอพ่อไวๆค่ะเพราะว่า หากันมาสองวันแล้ววันนี้วันที่สองนะคะ
เอาใจช่วยกันเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีแจ้งจากชาวบ้านที่ไปหาเห็ดบนเขานะคะ
บอกว่าไปเจอคนอยู่ในป่านะคะบนเขานี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าหลบหน้าหลบตาซึ่งซึ่งพฤติกรรมนี้มีลักษณะคล้ายคุณเกษม
เพราะว่าแกไม่ค่อยยุ่งสูงสิงกับใครค่ะชอบหลบหน้าหลบตาแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็ได้ทีมร่มบินของหน่วยกู้ภัยบูรพามาช่วยค้นหาทางอากาศอีกทีมหนึ่งนะคะ
ยังไม่หยุดการค้นหานะคะยังหาอยู่
เอาใจช่วยค่ะครอบครัวเทพอำนวยนะคะขอให้เจอคุณเกษมโดยเร็วค่ะ